เมนูที่อยากจะไปทานเนี่ยเป็นเมนูเส้นเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเป็นขนมจีนขนมจีนเนี่ยเป็นเจ้าเก่าแก่สูตร
ตำรับโบรับโบราณขายกันมานานเป็นร้อยปีสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
เลยนะคะก็คือขนมจีนช้างม่อยซอยสอง
อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ร้านนี้เขาบอกเปิดขายช่วงไหนรู้ไหม
ช่วงไหน โอ้โหตั้งแต่สงครามโลกเลยเหรอ โกโบลิกับอังสุมารินพบรักกันใหม่
เออสงครามโลกครั้งที่สองคุณจริงดิเอาเขาบอกอย่างนี้จริง
ว่าพบเอ้ยไม่ใช่พบร้านว่าร้านนี้ขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อ๋อ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าโกโบริกับอังสุมารินเนี่ยแต่งงานกันหรือยัง
ดิฉันไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นเจ้าแรกในเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ
เริ่มจากการขายอยู่ในกาดหลวงหรือว่าตลาดวโรรสก่อนจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ถนนช้างม่อยนี่แหละ

ตอนปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงแม้ว่าจะย้ายร้านมาอยู่ที่ใหม่นะ
แต่ยังไงรู้ไหมลูกค้าที่ติดอกติดใจเนี่ย
เขาก็ยังตามมากินที่ใหม่กันแบบไม่ขาดสายเลยมากันทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตก็คือ

ทางภาคเหนือนี่เขาฮิตฮอตทานกันมาก
ถูกต้องแล้วก็ยังมีเมนูที่เป็นอย่างอื่นอีกนะ
น้ำยาอย่างอื่นก็มีหรือว่าข้าวเงี้ยวก็มี

ขนมหวานราคา สิบห้าถึงยี่สิบสอง บาทเท่านั้นเอง
ขนมจีนร้านนี้นะคะสืบทอดความอร่อยมาเป็นรุ่นที่สามแล้ว
รุ่นที่สามนี่คือรุ่นของคุณสายหยุดชัยพงศ์

ขนมจีนสูตรของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนขนมจีนที่อื่น

มันเป็นสูตรชาวไทยใหญ่แท้
เพราะว่าปกติขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
เราต้องใส่พริกน้ำเงี้ยวเข้าไปใช่ไหม ใช่
แต่ว่าที่นี่ใส่พริกน้ำเงี้ยวเข้าไปแล้วยังไม่พอ

ถั่วเน่าเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวไทยใหญ่

เป็นหมักคุณเป็นหมักเป็นถั่วหมักนะคะ
ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมกลมอร่อย
มันจะมีกลิ่นถั่วเน่าที่ได้ที่มันจะมีกลิ่นคุณ
เน่าเวลาเขาหมักเขาจะหมักด้วยใบตองตึงหรืออะไรแบบนี้
ให้มันราขึ้นแบบนั้นแหละค่ะคุณ
แล้วก็เอามาประกอบอาหารได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมารับประทานขนมจีนร้านนี้ก็มาได้ที่ถนนช้างม่อยซอยสองนะคะ

ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งหรือว่าโทรไปสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะสุดยอดขนมจีน น้ำ เงี้ยวตำรับ โบราณสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะคุณ ครับ สุดยอดจริงๆนะคะอู้ น่ารับประทาน ขนมจีนน้ำเงี้ยว โอ้
นี่ไปกินไม่ได้แล้ว
ขายกันมานานนะครับตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น
ก็แสดงว่าการันตีความอร่อย